ทีนี้มาดูเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม มีนาที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่งแค้นจัดแค้นเมียเก่าที่ไปมีหนุ่มใหม่

สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยแค้นมากเอาปืนไปบุกถล่มยิงถึงบ้านแล้วไปโดนลูกหลง
ไปโดนลูกเลี้ยงเสียชีวิตนะครับ
แล้วล่าสุดเจ้าตัวคนที่ก่อเหตุอะผูกคอตายไปแล้วฮะอ้าว

บอกว่าจะไปฟ้องร้องกับทางต้นสังกัดครับ
เล่าย้อนสักนิดหนึ่งสิบสามมีนาที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดหมู่แปด
ตำบลหูธรรมนบอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายพิษพิรุณหรือว่านายแกรบอายุ สี่สิบห้า
เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าประจำเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ขโมยปืนลูกซองยาวและรถของทางราชการ
เอาไปยิงถล่มบ้านอดีตเมียที่อยู่กับลูกเลี้ยงสองคน
แล้วก็อยู่กับแฟนใหม่และอดีตแม่ยายด้วย
ทำให้ลูกเลี้ยงคนโตเสียชีวิตครับ

ก่อเหตุเพราะโกรธแค้นและหึงหวง
เนื่องจากว่าในแกรบกับอดีตเมียเพิ่งเลิกกันมาได้เดือนกว่า
ช่วงเลิกกันเนี่ยในแกรบอาฆาตจัด
ถึงขั้นเคยขู่ว่าจะฆ่าล้างบางให้หมดเลยครับ

ตำรวจหลายชุดและเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ร้อยนายครับกระจายกำลังไล่ล่าปูพรมไล่ล่าอย่างต่อเนื่อง
ทั้งในเขตป่าละเริงร้อยรูรอบพื้นที่หมู่บ้านแล้วก็ตาม
เส้นทางต่างที่คาดว่าในแกรบน่าจะหลบหนีไปหรือว่าซ่อน
ตัวอยู่ครับ ล่ากันมาหนึ่งสัปดาห์ตำรวจก็ออกหมายจับพร้อมตั้ง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ขโมยทรัพย์สินราชการไป
ก่อเหตุด้วย จนเมื่อวานนี้ทีมลาดตระเวนได้รับรายงานมาว่า
มีคนเนี่ยไปเห็นไปเห็นคนผูกคอตายแถวแถวทิศตะวันตกของ
ป่าละเริงร้อยหรูครับไปตรวจสอบนี่ครับพบว่าผู้ตายคือใน
แกรบนั่นเองคนก่อเหตุนี่แหละแล้วสภาพศพคือมันเริ่มเน่า
เปื่อยแล้วครับ นอกจากนี้ยังเจอหลักฐานอื่น ๆ ที่บ่งชี้ได้
น่าจะเป็นในแกรบนี่แหละก็คือทั้งปืนและอุปกรณ์เดินป่า
ของนายแกรบอยู่บริเวณนั้นด้วย มาฟังทางอดีตเมียของนายแกลบ
ก็คือนางกรยาอานไทยสงฆ์อายุสามสิบเจ็ดปี นางกรยาเนี่ยบอกว่าเหตุที่
แกรบฆ่าตัวตายก็อาจจะเกิดจากความเครียดนี่แหละเพราะใน
แกรบคงหมดหนทางแล้วถ้าออกมาก็ต้องรับผิดก็เลยฆ่าตัวตาย
หนีความผิดซะอย่างนั้นเลย ทางนางกรยาขออโหสิกรรมให้
ครับเพราะถือว่าชีวิตแลกด้วยชีวิตไปแล้ว แต่ยังไม่จบ
ง่ายเท่านั้นนางกรยาบอกว่าส่วนตัวแล้วนะคิดว่าหน่วยงาน
ที่อดีตสามีสังกัดอยู่ต้องออกมารับผิดชอบค่าเสียหายที่
เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะเท่ากับเป็นการปล่อยปละละเลยให้ใน
แกรบซึ่งเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยขโมยเอาทรัพย์สิน
ราชการออกมาก่อเหตุจนทำให้ลูกของเธอเสียชีวิตครับ